ส่วนเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรมประเภทต่างนะครับ
รวมถึงในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออก
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนเพิ่มมากขึ้น
ติดตามได้จากรายงานของคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ

แต่ละภาคของประเทศไทยค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แปรปวนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลายพื้นที่ฝนลดลงบางพื้นที่ฝนยังคง

แน่นอนครับหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศดังกล่าว
ก็คือพายุหนึ่งลูกนะครับที่มีชื่อว่าซาริกา
ขณะนี้เองจากการตรวจสอบพายุลูกนี้
พบว่ากำลังเคลื่อนตัวอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

เมื่อวานนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งถล่มเกาะไฮลำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณอ่าวตังเกีย
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
พบว่าตอนนี้ครับความเร็วสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
อยู่ที่ป่าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อ่อนกำลังลงจากเมื่อวานนะครับ
่งหน้าไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
แล้วก็จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณดังกล่าว
นะครับแน่นอนครับก่อนหน้านี้พายุลูกนี้มีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่เหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

ทำให้เกิดฝนตกหนักทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แต่หลังจากที่พายุลูกนี้ได้อ่อนกำลังลง
ก็ทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไป
รสุมดังกล่าวก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
คลื่นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้เองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุกตกหนัก

ก่อนหน้านี้จากการเหนียวนำของพายุดังกล่าวก็ดันให้ร่องฝนนั้น
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ขณะนี้เองมีการเลื่อนไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคใต้ตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

อาจจะเยอะหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนตกสะสมนั้น

ถ้าหากเราดูจากกราฟิกตรงนี้นะครับ
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่า

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกบางจุดบางพื้นที่อาจจะยังมีฝนตก
พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางฝนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูกันในแต่ละภาคนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างพื้นที่ภาคเหนือในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบโอกาสการเกิดฝนยังน้อยนะครับ

โดยพบว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ
แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็บริเวณจังหวัดตากครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ

ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ รวมไปถึงสุรินทร์ครับ

โอกาสการเกิดฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีครับ

กับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

กับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักในบริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขัน
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตรครับ

ในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ

พื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนช่วงเรียกเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝนในวันนี้

ยังคงเน้นช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงบ่าย
อาจจะตกกระจายตัวบางจุดบางพื้นที่

ใครที่จะเดินทางออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงจะต้องเตรียมเรื่องของอุปกรณ์กันทั้งแดด

ในเช้าวันนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ